ลับมาดูบรรยากาศของเทศกาลกินเจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้วันแรกนะครับ
กินเจวันแรก สิบห้า ตุลาเมื่อวานนี้มื้อเย็นล้างท้อง

ไปที่นครสวรรค์กันก่อนเลยครับ
บรรยากาศที่นครสวรรค์ร้านอาหารเจเจ้าดังประจำจังหวัด
รู้จักกันในชื่อร้านเจ๊เสียงไทยสุกี้ครับ
มานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
มี สี่สิบ กว่าเมนูให้เลือกสรรครับ
เจ๊บอกว่าแม้ต้นทุนจะแพง
แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะฮะก็ยังคงขายในราคาย่อมเยาเหมือนเดิม
แล้วก็ขายดีเกินคาดด้วยลูกค้ายังสนใจ
เทศกาลถือศีลกินเจหรือว่าบางที่เรียกว่าถือศีลกินผักเนี่ย
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม

อกจากมีร้านรวงมาเปิดร้านขายแล้ว
บางที่มีให้กินฟรีด้วยนะครับ
นครสวรรค์เสร็จแล้วขยับไปพิษณุโลกต่อ

อยู่บนเขาสมอแคลงในพื้นที่อำเภอวังทองพิศนุโลกครับ
จุดนี้เป็นที่ตั้งสารเจ้าพ่อเฮ่งเจียด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นจุดชมวิวดอยสุเทพสองฮะหลายคนเรียกว่าแบบนั้น
วันแรกเทศกาลกินเจคนเดินทางมาจำนวนมากเลย

แล้วก็มาร่วมกินอาหารเจที่โรงทานนะครับ
นอกจากนี้หลายคนก็บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้ง
หากจะซื้ออาหารเจกลับบ้านที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ
สนุนราคาชุดละสี่สิบบาท
หลายคนก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเผื่อมื้อเย็นไงครับ

มีคำว่า ไซที หุกตึงนี่ดอกไม้จัดประดับสวยงามโอ้ นี่ไงนี่
คุณเข้าใจความหมายหรือยังทำไมถึงเรียกว่าดอยสุเทพสอง

มองวิวออกไปเห็นภูเขาสวยทอดตัวเรียงยาวแบบนั้น

ใช่ครับนี่ก็คือที่พิษณุโลกนะครับ

ประชาชนไปเลือกซื้ออาหารเจกันคึกคัก
ร้านชามเจติดธงเหลืองเป็นสัญลักษณ์แบบนี้
เจ้าของร้านบอกแม้ปีนี้ราคาสินค้าอาหารเจ
จะขยับเพิ่มขึ้นผักต้นทุนเพิ่มขึ้น
แต่ยังขายราคาเดิมเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทครับ
นี่นะฮะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูขนมของหวาน
ที่ขึ้นชื่อของร้านที่ลูกค้าชื่นชอบด้วย
เมนูเด็ดเช่นไข่หง
ไข่หงสามลูก ยี่สิบห้า บาท
และยังมีขนมปังไส้ต่างให้เลือกอีกมาก
นี่ฮะกรรมวิธีการทำขนมไข่หงอ๋อ

ในพื้นที่คุณผู้ชมมีที่ไหนเด็ดอีกบ้าง